คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้นะฮะอธิบายคำว่าเสื่อผืนหมอนใบ
และน้ำใจได้เป็นอย่างดี มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับตกงานมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
เขาคนนี้แหละฮะตกงานแล้วอยู่ชายภูมิ
ไม่รู้จะทำยังไงกลับบ้านเกิด คิดถึงแม่ขึ้นมา
น้ำตามันก็ไหลกลับหาแม่ดีกว่าที่จังหวัดเลย ครับ
เขาเดินเท้ามากับเสือผืนหมอนใบกับหมาตัวหนึ่งแบบนี้แหละครับ
มีคนช่วยเขาฮะอาสาไปส่งถึงบ้านเลย
ต้นเรื่องมาจากผู้หญิงที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
ไปเจอผู้ชายคนนี้อุ้มหมาเดินอยู่บนถนนที่ภูเขียวชายภูมิ
ด้วยความสงสัยก็เลยเข้าไปสอบถามชายคนดังกล่าวบอกว่า
เดินมาจากแก้งเคราะห์ชัยภูมิครับพี่จะกลับบ้านเกิดที่ภูเรือจังหวัดเลย
เพราะว่าตกงานไม่มีงานทำแล้วที่สำคัญคือ
ผมไม่มีเงินพอที่จะขึ้นรถหรอกครับจึงเดินไปกับหมาคู่ใจ
สมบัติติดตัวสองชิ้นก็คือหมอนหนึ่งใบผ้าห่มผืนเล็กหนึ่งผืน
ที่ผมเรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบนี่แหละฮะเขาเดินไปเรื่อยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ำไหนนอนนั่นแล้วก็อาศัยข้าววัดประทังชีวิต
ด้วยความสงสารผู้หญิงคนนี้โพสต์ครับนะฮะ
แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ชายคนดังกล่าวเอาไว้กินแล้วก็เอาเรื่องราวนี้
ไปให้ชาวเน็ตช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ต่อมีผู้หญิงพลเมืองดีอีกคนหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับเห็นโพสต์ดังกล่าวปั๊บ ช่วยเหลือเลย
แต่เธอไม่ได้ช่วยเองเธอหันไปหาสามี
ออกไปเลยนะไปขับรถพาผู้ชายคนนี้ไปส่งนะฮะ
ออกจากบ้านแท่นชัยภูมิไปครับไปเจอผู้ชายคนนี้กับหมาตัวนี้นะฮะ
กำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่สาราบ้านหนองเขียดที่ชุมแพรขอนแก่น
ก็เลยอาสาขับรถไปส่งที่จังหวัดเลยนี่แหละครับ
ขึ้นนั่งกระบะท้ายแล้วระยะทางประมาณสามร้อยกิโลนะฮะ
คุณผู้ชมครับถ้าคิดเป็นค่าน้ำมันนี่ก็หลายตังค์อยู่นะนะฮะ
แล้วก็ซื้อหมูกระทะให้กับชายคนนี้เอาไปกินกับครอบครัวด้วยก๊อฟ
เสือผืนหมอนใบกับน้ำใจแบบที่พี่บอกไหม มันมันหลายอารมณ์มากนะครับ
ข่าวนี้เนาะ เออดีจังเลยฮะ อืมครับ ฮะ นี่แหละครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน